รื่องราวดีมาให้หนุ่มได้ฟังกันด้วยนะคะ
เพราะว่าอะไรใครจะไปจีบสาวช่วงนี้ฟังให้ดีนะ
เพราะว่านุ่มเบิ้ลปฐุมราชเนี่ยเขามีคาถาจีบสาวมาฝากด้วย
จะไปจีบเฉยเนี่ยเดี๋ยวมันแป๊กไม่ได้คุณผู้ชมค่ะ
เขาเขียนคาถาจีบสาวเนี่ยแจกไว้ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวนะ
เขียนคาถาไว้แบบนี้ค่ะคาถาจีบสาวแบบลัดขั้นตอนโดยขุนเบิ้ล
นี่เคยเห็นแต่ขุนแผนนี่เป็นขุนเบิ้ล
คำเตือนสาวบางคนเขาอาจจะไม่ชอบเขาอาจจะชอบที่ตัวตนคุณ
มากกว่าสิ่งชักจูงและคุณสัยโดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้
เก็บไว้นโมในใจสองทักแชทเธอไปขอบัญชีธนาคาร
โอนเงินตามงบประมาณความเหมาะสม
สลิปโอนเงินพร้อมคำคมไว้ใช้เล่นนะคนดี
จบคาถากลั้นหายใจสามสิบนาทีแล้วอธิษฐานว่ายอมอดข้าววันนี้
เพื่อสตรีในวันรุ่งขึ้น

พอลงไปอย่างนั้นพี่พลอยมาดูชาวเน็ตดีกว่า

โอ้โหแซวหนุ่มเบิ้ลกันยกใหญ่เลย
บางคนก็บอกว่าเออเบิ้ลจ๋าคาถานี้เอาไปจีบหนุ่มได้หรือเปล่า
พอดีเป็นแบบว่าผู้หญิงสายเปย์เออพร้อมนะจ๊ะ
ก็บอกว่าพี่เบิ้ลค่ะถ้าต้องกลั้นหายใจเมื่อกี้ในคาถามันสามสิบนาที

วิแรกแล้วพี่ค่ะ เออ คนนี้นี่แหละ
ใครใครจะเอาคาถาของขุนเบิ้ลเนี่ยเขาไปใช้เจ้าตัวเขาก็ไม่ห่วงนะพี่พลอย
แต่จีบติดแล้วอย่าลืมนะพามาแนะนำกับขุนเบิ้ลเขาด้วย
มียศมีตำแหน่งไปอีกขุนบงขุนเบิ้ลเออ
จีบสาวอย่างเดียวไม่ได้แล้วต้องใช้คาถาเป่าไปด้วยแล้วตอนนี้

นั่นน่ะสิอาจจะโดนต้องมนต์อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะทำเป็นเล่นไป